แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง

ใช่แล้วก็มาแบบมึงจอดมึงจอดแบบนี้

อันนี้คือไม่ใช่กล้องหลังนะคุณผู้ชม

แล้วเขาถอยหลังผู้ชายคนนี้วิ่งใส่แบบนี้ค่ะ

ใช่โอ้ใครก็กลัวค่ะ
แต่ว่าคนที่อยู่ในรถเขาไม่ยอมเปิดนะไม่เปิดประตูนะ
ตั้งสติก่อนแล้วนี่ขับออกไปแล้วค่ะ
ครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะ
คนขับรถเขาบอกว่าผมกับเพื่อนกำลังจะไปส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็ใช้เส้นทางตรงนี้โพชัยเชียงขวัญเนี่ย
พอมาถึงช่วงบ้านเชียงใหม่ที่อำเภอโพชัย
อันนี้ต้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ ใช่ครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วจู่เนี่ยวัยรุ่นคนนี้ถือมีดเข้ามาจะมาทำร้าย
โชคดีนะที่ตอนนั้นคนในรถล็อกประตูเอาไว้
แล้วคุณผู้ชมดูเราฟรีสภาพนิ่งให้เห็น
คือมันก็เห็นหน้าเขาแบบชัดเลยอะ
ทีนี้ใครต้องผ่านถนนเส้นนี้ต้องระวังด้วยนะ

ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปเลยวันนี้
ไปที่ตรงจุดที่มันเกิด เห ตุนี่แหละค่ะ Where are you?

ใช่ค่ะคือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนะนะ
ผมขายของอยู่ในร้านขายของ
แล้วจู่ได้ยินได้ยินเป็นเสียงรถกระบะถอยหลัง

แล้วตอนนั้นเห็นผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้
วิ่งไล่อยู่หน้ารถในมือก็ถือมีดด้วย

ทีนี้พอเขาพยายามจะเปิดกระจกรถเอ้า
เปิดไม่ได้ไงเพราะว่ารถมันล็อกอยู่

คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าโอ้โหผมกลัวเลย

ทีนี้มารู้มารู้ทีหลังว่าผู้ชายเสื้อขาว
ที่วิ่งมาเนี่ยนะเขาเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
แล้วมาตามหาคู่กรณีจะเคลียร์บางอย่างจะเคลียร์บางเรื่องกัน
แล้วทีนี้ค่ะก็เลยไปถึงบ้านของคนก่อเหตุเลย
ใช่นะฮะทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะฮะ
แม่บอกว่าลูกชายมีอาการแปลกมาสักช่วงสัปดาห์หนึ่งแล้ว
ทำไมรู้ไหมลูกชายเป็นคนชอบเช่าพระมาบูชา
และอยู่ลูกชายมีอาการแปลกจากที่เป็นคนเรียบร้อย
ช่วยงานครอบครัวแล้วก็ช่วยงานญาติ
ปรากฏว่าลูกชายมีพฤติกรรมก้าวร้าวฮะ
ลูกชายจะพูดถึงแต่พี่ชายอีกคนนึง
ที่พ่อของลูกชายให้ความรักมากกว่าเขา
คือเข้าใจไหมฮะบอกว่าพ่อเนี่ยรักพี่มากกว่าผมรักพี่มากกว่าผม
อย่างนั้นอย่างนี้บ่นตลอดทั้งสัปดาห์
แล้วบอกว่าทำไมพ่อไม่รักผม

ใช่ค่ะทีนี้พอบอกแบบนี้แล้วพอคงไปเห็นรถคันนี้
รถส่งของคงจะเหมือนลักษณะรถเหมือนกับรถพี่ชายไง

เพราะว่าคิดว่าเป็นรถของพี่ชายจะไปเคลียร์กันเนี่ยแหละ
เพราะว่าเอ๊ะทำไมพ่อถึงไปรักพี่มากกว่าผม

ใช่เข้าใจผิดค่ะเขารู้ตัวแล้วนะผู้ชายคนนี้
เขารู้ตัวแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอโทษที่ทำให้ตกใจกลัว
แล้วก็ทำให้ได้รับความเสียหายก็ฝากขอโทษผ่านสื่อนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่ของคนก่อเหตุหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะแม่รับรู้เรื่องนะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้แม่จะดูแลลูกชายแม่ให้ดี
จะไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้อีกแล้วดูสิ

แม่ก็บอกกลุ้มใจเหมือนกันตอนนี้ลูกชายมีอาการแปลก
ก่อนหน้าลูกชายเป็นคนดีนะช่วยเหลือครอบครัว
คุณถ้าเกิดเป็นแบบนี้อาจจะต้องพาไปปรึกษาคุณหมอ

แล้วก็เอาจริงคือจิตแพทย์ไม่ได้หมายถึงเป็นคนป่วยอย่างเดียว

แล้วก็เออค่อยคุยกันว่ามันมีปมปัญหาอะไรจะได้แก้ได้ถูกจุด
นั่นสิฮะไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่กุ้มใจนะฮะ